ว่าวันนี้เนี่ยทีมข่าวกีฬาไทยรัฐโดยคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีมีโอกาส
ไปดูศรีสะเกดซ้อมซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องของการลงนวมเนี่ย
ก็เป็นข้อห้ามอยู่แล้วต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างทางค่าย
กับทางสื่อมวลชนจะไม่เก็บภาพนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลุดออกไปเนี่ย
ทีมงานของอิรานีแอสอาจจะเอาไปแกะแล้วก็แก้ทางมวยได้
ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นภาพเดี๋ยวขึ้นภาพมาดูกันหน่อยนะครับ
ก็จะมีบรรยากาศได้พูดคุยกับทางคุณเทียนชัยพิสิทวุฒินันด้วย
ซึ่งจะให้ข้อมูลกับเราเกี่ยวกับความพร้อมของศรีสะเกดล่าสุดนะวันนี้
ในช่วงเช้านี้ก็น่าจะมีการทดสอบหนักในทุกวัน
ครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ
สำหรับคุณเทียนชัยพิสิทธิวิทนันฝ่ายต่างประเทศของนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
เดี๋ยวมาสอบถามเรื่องของความพร้อมของเจ้าแหลมศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
ก่อนจะป้องกันแชมป์โลกสมัยที่สามวันเสาร์หน้านะครับ

วันนี้พูดคุยกันก็ เอาเรื่องของน้ำหนักล่าสุดก่อนนะครับ

จากการทำน้ำหนักเห็นก่อนหน้านี้คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์ว่า
ผมจะให้ผิดอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเกินอยู่ประมาณห้าปอนด์
ตอนนี้วันนี้นะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมวันนี้ก็จริงๆมีกำหนดการการชั่งน้ำหนักล่วงหน้าเจ็ดวันพอดีนะครับ
ซึ่งเขาก็อนุญาตให้ น้ำหนักเนี่ยเกินได้ถ้าเจ็ดวันเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์

ซึ่งพี่แหลมก็ก็ทำได้ครับพอดีเป๊ะครับ
แล้วก็จะไปชั่งอีกทีก็คือก่อนชก
ชั่ง อีกทีหนึ่งวันก่อนชกใช่ครับผมหนึ่งวันครับ ครับ
อันนี้บรรยากาศณตอนนี้นะครับกับช่วงก่อนอันนี้มาสักสองเดือน
การเตรียมตัวคือศรีสะเกดผมว่าไม่เคยเตรียมตัวน้อยขนาดนี้
อันนี้ไม่ได้ว่าทีมงานเดี๋ยวโปรแกรมมันเพิ่งลงตัว
เดือนคร่าวเนี่ยการซ้อมหนักขนาดไหนครับ
ครับการซ้อมก็เข้มข้นครับหนักเหมือนทุกครั้งครับ
ถึงแม้ถึงแม้คราวนี้ถ้าถ้านับหลังจากไฟล์ที่แล้วใช่ไหมครับ
จะมีเวลาเตรียมตัวประมาณสองเดือน
แต่ว่าจริงแล้วไฟล์ที่เราอุ่นเครื่องนะครับ
ซึ่งพี่แหลมก็จะพร้อมแน่นอนครับสำหรับเอ่อการป้องกันแชมป์วันเสาร์หน้านี้ครับผม
คือถ้านับย้อนไปตั้งแต่ไฟล์ที่ป้องกันแชมป์โลกสมัยที่สอง
เตรียมตัวสำหรับไฟต์นี้ยังไงครับที่จะเจอกับมวยเม็กซิกันอย่างอีลานดีแอสครับ
ครับผมก็เอ่อมีการเตรียมตัวครับศึกษาดูเทปของอิรันดีแอสกัน
หลายไฟท์ครับแล้วก็เอ่อทางทางเสี่ยหุยครับ
คุณพ่อผมครับคุณสุชาติชิวทินันแล้วก็โค้ชป๊อปครับพี่ชายผมคุณโชคชัยครับ
ก็เอ่อได้ได้ได้ศึกษาแก้ทางร่วมกับพี่แหลมแล้วก็เอ่อ
ได้ได้จ้างคู่ลงนวมครับได้ได้มีคู่ลงนวมที่สไตล์การชก
แล้วก็ส่วนสูงรูปร่างสไตล์การชกคล้ายๆกับอิรันดีแอสครับ
มาลงนวมเป็นระยะเวลาเดือนกว่าๆนะครับผมแล้วก็มีการลงนวมสลับกัน
เอ่อสามถึงสี่คนครับลุมพี่แหลมซึ่งซึ่งซึ่งทั้งสไตล์
เราก็ได้เตรียมตัวมาแล้วแล้วก็ความฟิตอะไรครับก็ก็เตรียมตัวมา
เต็มที่ครับผม ครับเรื่องของการลงนวมที่บอกว่ารูมกันเนี่ย
อันนี้ก็อธิบายให้แฟนมวยเข้าใจก็คือว่าจะแบ่งช่วงเป็นยกกันนะครับ
ขึ้นทีละคนใช่ไหมครับคราวนี้วิธี การเนี่ยเอ่อใช่ครับผม
มันจะทำให้ศรีสะเกดกรอบไหมครับเรามีวิธีการแบ่งพักยังไง
ว่าช่วงแรกหนักแล้วช่วงหลังนี่มาเบายังไง
เพื่อให้ร่างกายของศรีสะเกดพร้อมที่สุดนะครับครับก็แต่ว่าเอ่อ
การลงนวมแบบลุมแบบที่พี่เจ เรียนให้ทราบอะครับผม
ว่าเราจะสลับกัน คนละสี่ยกครับก็คือคู่ลงนวมสี่ยก
ห้ายกหกยกแล้วแต่ครั้งครับผม ครับ เอ่อแต่ว่าการทำแบบลงนวมแบบนี้ก็
ก็ก็เป็นปกติของค่ายนครหลวงโปรโมชั่นครับตั้งแต่สมัยพี่แหลมเป็นแชมป์โลกคราวแรก
แล้วก็ตั้งแต่ไฟล์ที่ เอ่อชกกับโรมันหนึ่งโรมันสองแล้วเอสตราด้าครับ
มีการลงนวมแบบนี้ตลอดเวลาครับเพื่อเพื่อจะรักษาความฟิตว่า
ให้พี่แหลมต้องกระตือรือร้นในการลง นวมทุกๆยกครับผมไม่ ไม่ไม่ไม่ผ่อนเลยครับอ๋อครับ
เอ่อวันหนึ่งช่วงช่วงแรกๆแบ่งยังไงครับคือเอ่อวันละสิบสองแล้วก็ลดลงมาหรือว่ายังไงอะครับ
ครับผมจะเริ่มช่วงซ้อมเดือนแรกครับก็จะเริ่มตั้งแต่ลงนวมสามยกครับ
แล้วพอ สามยกก็ขึ้นไปสี่ยกสี่ยกเป็นหกยกจากหกยกขึ้นมาเป็นวันละแปดยกครับ ครับ
จากวันละแปดยกขึ้นมาเป็นสิบจนจนสุดท้ายก็จบที่วันละสิบสองครับ
แล้วพอ สิบสอง ช่วงนี้ก็ช่วงพีคตอนนี้เราเหลือเวลาอีกอาทิตย์กว่าๆ
ก็จะเริ่มลดจำนวนยกของการลงนวม ลงครับ จาก สิบสอง เหลือ สิบ เหลือ แปด เหลือ หกอ๋อ
แล้วก็เอ่อยุติการลงนวมเพื่อเพื่อรักษาน้ำหนักต่อไปครับผม
ก็แสดงว่าตอนนี้ยังยังไม่ครบตามที่ตั้งเป้าไว้ครับหรือว่าครบแล้วครับ
จำนวนยก จริงๆครบแล้วครับครบแล้วครับ
ครบแล้วครับผมจำนวนยกครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่อ่า
รักษาน้ำหนักครับแล้วก็สภาพร่างกายทบทวนเชิงเชิงชกครับผม
ครับ อะงั้นเราเราจบไฟนี้สมมุติแล้วกันนะครับ จะจะจะทางต่อครับผม
ผมผมถามข้ามช็อตว่าก็คุยกับคุณไกรสอนนอกรอบ ได้ดูซูเปอร์ไฟสาม
พวกเรานั่งดูกันผมว่าคุณแบงค์ก็ดูเหมือนกัน
เอาสมมุติไม่ต้องถามเกี่ยวกับว่าจะผ่านไม่ผ่านอิราดีแอสยังไงก็ตามนะครับ
ผมเอาซะว่าผ่านไป คิดว่าโอกาสจะได้ชกกับใครขึ้นมองใครไว้
เพราะว่าฟอร์มซูเปอร์ไฟสามอีโอกะก็ดีแล้วก็แฟนมวยโอ้โหอยากให้ชกกับอีโอกะมากในมุมมอง
เป็นยังไงครับ ครับผมผมมองว่า ก็น่าจะเป็นความโชคดีของเราครับที่ ในรุ่นซูเปอร์ฟลายครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ทั่วโลกมีนักมวยที่เก่งเยอะมากๆครับระดับโลก
แล้วก็ไม่ว่าพี่แหลมจะเจอกับใครก็จะจะจะมีคู่ชกที่ที่แฟนมวยทั่วโลกสนใจเยอะครับ
ทั้งอิโอกะเองที่โชว์ฟอร์มผมมองว่าในซูเปอร์ฟลายสามที่ผ่านมา
โชว์ฟอร์มน่าจะดีที่สุดในชีวิตของเขาเป็นเป็นนักมวยระดับโลกเลย
ทั้งเอสตราดาที่ต่อคิวอยู่แล้วครับผม เอ่อหรือแม้แต่เนียนเตสเอง
แล้วก็เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีโรมันกอนซาเลสที่ชนะเนาะครับผม
แล้วก็กลับมา โชว์ฟอร์มได้ดีครับ อืม
แล้วก็ ยังมีแชมป์โลกสถาบันอื่น อืมครับ
ที่ออกข่าวติดต่อมาเรื่อยๆครับว่าว่าว่าสนใจเจอกับพี่แหลมศรีสะเกษเหมือนกันครับ
อังคาฮาสนี่บอกจะจะเดินทางมาดูเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นอังคาฮาสออกข่าวอยู่ครับกับอ่า
ถ้าเขาต่อยรู้สึกอีกสองสามวันข้างหน้าครับ
ถ้าสามารถชนะได้แล้วไม่ไม่มีอาการบาดเจ็บ
ก็จะขอมาประเทศไทยเพื่อมาชมฟอร์มพี่แหลมศรีสะเกษเอ่อ

แล้วเขาก็ชี้แจงมาว่าอยากจะเจอมากครับ
อยากจะล้มแชมป์กับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น
ซึ่งเมื่อเช้าผมก็เห็นข่าวทางโปรโมเตอร์ใหญ่ระดับโลกครับ
อย่างคุณบ๊อบอารัมก็ออกมาพูดเองว่า
ถ้าอังคาฮาสอยากเจอแล้วโชว์ฟอร์มได้ดีในไฟต์นี้
เขาจะติดต่อพี่แหลมมาแน่นอนครับ
ก็ รอรับโทรศัพท์อยู่ครับ
โอ้โห แหมพร้อมไปทุกที่

วันที่ยี่สิบแปดเนี่ย

เรื่องของไฟล์ต่อไปของศรีสะเกด
หลายคนก็คาดการณ์ว่าโอ้โหจะเป็นไฟล์ที่ทำเงินแบบมหาศาลมาก
แต่ในส่วนตัวของคุณแบงค์แล้วเนี่ย
แหลมเขามีวางแพลนชีวิตอะไรบ้างไหมครับ

อยากจะขยับขยายชีวิตส่วนตัวไงบ้างมีการพูดคุยบ้างไหมครับ
แล้วแล้วคิดว่าถ้าถ้ามีอะไรคืบหน้า อาจจะ แจ้งพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็แฟนมวยทุกคนครับ

แล้วเดี๋ยวยังไงในวันที่หนึ่งตุลาคม

การมาประจันหน้ากันของอีรานดีแอสกับทางศรีสะเกด
ที่เกิดขึ้นกลางห้างใหญ่เลยนะครับ

ก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนมวยทุกท่านครับ
เวลาประมาณหกโมงเย็นครับผม
ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ

ซึ่งปกติแล้วในในต่างประเทศอย่างอเมริกา
หรือว่าประเทศอังกฤษหรือในยุโรปครับ ครับ
ก็จะมีบ่อยที่มีการแถลงข่าวกลางห้างครับ
แล้วก็จะมีแฟนมวยไปเยอะแยะ
แล้วก็เป็นเป็นการข่มขวัญคู่ชกไปในตัวครับ
ก็อยากจะเชิญพี่สื่อมวลชนแล้วก็แฟนมวยทุกท่านครับมา
มาร่วมกันให้กำลังใจพี่แหลมวันนั้นครับ
แล้วก็เ ป็นการข่มขวัญอิรันดีแอสไปในตัวครับ ครับ
ก็อยากจะให้มาร่วมสนุกกันครับผม
ได้ครับโอ้ขอบพระคุณมากนะครับคุณแบงค์ครับ ครับสวัสดีครับ ทิ้งท้ายหายสงสัยหน่อย ก็คือเขามีข่าวว่าอย่างที่เราทราบกันแหละ ถ้าจบไฟท์กับอิรานดีแอสได้เนี่ยก็คงต้องแต่งงานอย่างเป็นทางการนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผมครับ ครับ ครับ
ว่ามีการพูดคุยกับทีมงานนครหลวงดังนั้นไฟล์นี้แพ้ไม่ได้สำหรับ
ศรีสะเกดว่ามันเป็นไฟล์ยิ่งใหญ่ที่จะสารต่อไปถึงอนาคตเส้นทางมวย
แล้วก็เส้นทางการเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างที่เขาต้องการด้วยนะครับ
ครับก็ติดตามกันนะครับหกตุลาคมนี้นะครับ
แบบชิดติดขอบสนามนะครับก็มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์กันนะครับ

แสดงโค้ดคำว่าวันไทยรัฐนะครับจะได้ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ

แล้วก็ยังมีนักสู้อื่นด้วยนะครับก็เน้นย้ำโปรโมทกันหน่อย

มีสิ่งน้อยนะครับปเตรกุล

น่าจะเป็นอีกหนึ่งสังเวียนที่แฟนคุ้มค่า
มีทั้งมวยไทยแล้วก็มีมวยสากลมาฝากกันด้วยครับ
ร่วมสนุกครับลุ้นรับเสื้อวอร์ม

และนัวมวยพร้อมลายเซ็นต์ของเจ้าแหลม
การแข่งขันที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ หก ตุลาคมนี้
ในเพจของไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์นะครับ
ส่งกำลังใจเชียร์นักสู้ชาวไทย
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสามตุลาคมเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับ
วันที่ สี่ ตุลาคมเวลา สิบแปด นาฬิกา
ให้ดูของกันนิดนึงแล้วกันนะครับก่อนที่จะพักเบรกกันไป
นี่ครับนวมที่ศรีสะเกดเซ็นลายเซ็นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ

แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เซ็นลงนวมของวันซูเปอร์ซีรีส
ซึ่งเป็นนวมที่ใช้แข่งขันคิกบ็อกซิ่งนะครับ
ก็นำมาฝากกันเลยว่าแข่งขันมวยไทยจะเป็นครั้งแรกที่คนได้นวมนี้ไป
แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง ฝากไกรสอนนิดนึงนะครับ
เสื้อเสื้อนี้ก็เป็นเสื้อที่ศรีสะเกดเนี่ยก็จะขึ้นไปออกงานต่าง
แล้วก็ไปที่อเมริกาก็ใส่เสื้อนี้เหมือนกันต่างแดนข้างหลัง
ครับนี่ทีมศรีสะเกดนะครับ

อันนี้มีสองรางวัลแต่ว่าแจกรางวัลละหนึ่งอย่าง

ร่วมสนุกถึงวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ